จำได้ไหมคะเมื่อเดือนก่อนเกิดกรณีที่เป็น

ซึ่งเกิดจากแมลงกัดจนเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อ

นี่เป็นคนที่สามของประเทศไทยเลยที่โดนนะคะ
ล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ยังต้องรักษาตัวอยู่นะคะ

หนักหนาสาหัสสากันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม

ก็คือห้าวันแรกเนี่ยจะเป็นความทรมานเพราะมันเจ็บมาก
ก็ต้องเหมือนเอาคว้านลงไปทุกวันอย่างนี้ค่ะ
เอาสำลีลงไปเช็ดจนกว่าหนองมันจะหายแล้วก็ยัดผ้าก๊อตไว้
แล้วก็เช้าก็มาล้างใหม่ล้างใหม่อย่างนี้ค่ะ
ไปกลับไปกลับอยู่อย่างนี้ประมาณแบบสองอาทิตย์เต็ม
อย่างแรกก่อนเลยเมื่อเจออะไรกัดเราไม่รู้
แต่ว่าสำคัญอย่าเกา ภูมิต่ำพอดีด้วย

พอเปิดไอ้แบคทีเรียที่มันสกปรกแล้วมันก็รอ
มันก็เข้ามันก็เลยทำให้ทุกอย่างแย่ลง
ตอนนี้ก็แผลสนิทแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็นแบบช้ำเลือดช้ำหนองอยู่บ้าง
เพราะว่ากว่าเนื้อมันจะสร้างขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ